อย่างที่นครศรีธรรมราชเป็นอีกจุดหนึ่งที่เจอกันมาหนักทีเดียวนะคะ
ซึ่งทางผู้สื่อข่าวก็ได้พูดคุยกับนายรอยนจิตดอน
ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการน้ำ
ก็ได้เสนอแนวคิดในเรื่องของการจะทำผังน้ำจังหวัด
เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
แก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างถาวร
ติดตามกันค่ะกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญเลยค่ะ
แม้ว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมาเพียงแค่เล็กน้อยนะครับ
แต่ก็ยังไม่ถึงกับอันตรายมากนัก
แต่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยังคงติดทงแดงอยู่ไว้บริเวณคลองทุกแห่งครับ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกให้รู้ว่ายังมีปริมาณน้ำท่วมขังภายในพื้นที่อยู่ครับ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมายังคงมีฝนตกลงมาเป็นระยะนะครับ
ทำให้หลายพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองยังคงเกิดน้ำท่วมขังในซอยที่มีพื้นที่ต่ำกว่าถนนครับ
ทำให้เส้นทางน้ำหลายแห่งที่ยังคงปักทงแดงเป็นสัญลักษณ์ของการเตือนภัยน้ำท่วม
และขอให้ประชาชนโดยรอบเคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงนะครับ
พื้นที่ครับเบื้องต้นนายประโยชน์ยังได้มีเน่าคิด
ให้มีการก่อสร้างถนนน้ำเดินเพื่อใช้ประโยชน์เป็นเส้นทาง
ระบายน้ำในฤดูฝนและใช้เป็นถนนสัญจรในช่วงเวลาปกติ
และในฐานะที่ปรึกษากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสา
ธารณภัยกระทรวงมหาดไทยยังได้มีความเห็นที่จะเร่งทำ
ถังน้ำระดับจังหวัดนะครับที่จะบอกรายละเอียดของเส้นทางน้ำ
ในแต่ละพื้นที่เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์
ในการแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างถาวรครับ เอ่อเท่าที่ทราบเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยผังเมืองกำลังเตรียมจะประกาศใหม่นะครับ
แล้วก็เป็นผังจังหวัดเพราะฉะนั้นมันก็จังหวะเหมาะเลย
ก็ประกาศไปพร้อมกันเลยนะครับจากที่คุยกับท่านอธิบดี
กรมป้องกันกรม โยธาธิการและผังเมืองครับ
จะเน้นที่ภาคใต้เพราะแต่เดิมที่ทำเอาไว้เนี่ย
ตอนนั้นก็กังวลเรื่องเจ้าพระยาก็เลยไปเน้นพื้นที่เจ้าพระยานะครับ
ภาคใต้น่าจะออกมาได้ ภาคใต้เนี่ยดูท่าทางแล้ว
คงต้องเร่งแก้เพราะเจ้าพญาเองเนี่ยเอ่อ
แก้เรื่องโครงสร้างแก้เรื่องระบบไปเยอะแล้ว
นอกจากนั้นครับนายปรยนยังระบุด้วยว่า
หลังจากวันนี้สถานการณ์ฝนในพื้นที่ภาคใต้น่าจะลดลงแล้ว
ซึ่งจะส่งผลให้ในหลายพื้นที่เข้าสู่โหมดฟื้นฟูอย่างเต็มตัวหลังจากนี้ครับ
แม้ว่าจะมีการคาดการณ์กันว่าปริมาณฝนในพื้นที่นั้นจะลดลงแล้วนะครับ
แต่ยังคงมีอีกหลายปัจจัยที่จะทำให้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
ซึ่งประชาชนในพื้นที่นั้นยังคงต้องเฝ้าติดตามประกาศของส่วนราชการอย่างใกล้ชิดครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ